กลางการจัดงานศพของคุณแตงโมแต่ทีนี้คนอีกคนหนึ่งไปเดินหน้าเรื่องคดี
นั่นก็คือคุณอัจฉริยะนั่นเองนะครับวันนี้สิบเอ็ดโมงเนี่ย
ล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะจะไปเปรียบเทียบภาพถ่ายอะไรต่างนานา
หาหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยนะครับโดยนายชยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออายกรรมได้ลงเรือสปีดโบสต์ที่ท่าเรือเทเวศ
มุ่งหน้าสะพานพระรามแปดแล้วก็ขับวนอยู่แถวนั้นสามรอบ
เพื่อเปรียบเทียบสถานที่จริงกับภาพถ่ายที่กระติกถ่ายโดยใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ก่อนจะยืนยันว่ากระติกไม่ได้ตัดต่อภาพแต่จะต้องดูว่ามีการปรับเปลี่ยนเวลาหรือไม่
เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณอาชียะอธิบายเองนะครับ
นอกจากนี้เขายังมีข้อมูลบอกว่าเจ้าของอู่เรือเนี่ยไม่ใช่นายบอลที่ออกมาให้สัมภาษณ์บ่อยนะฮะ
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกและภายในอู่เรือจริงมีกล้องวงจรปิดลึกลับอีกตั้งแปดตัว
ไม่เคยเผยภาพที่ไหนมาก่อนและเห็นชัดว่ามีการล้างเรือ
ดังนั้นจึงยังไม่สามารถเปิดเผยคลิปแตงโมที่ถูกทำร้ายถูกมีดกรีดถูกยกขาอะไรได้
เพราะไม่มีหน่วยงานรัฐมาช่วยตรวจสอบว่าเป็นเหตุการณ์จริงหรือไม่
แล้วก็จะส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้อายการแทน
เอาฟังเสียงคุณอาชญะในการอธิบายแล้วกันนะฮะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยอยู่ที่ห้องทำงานของนายเสีย
ที่บอกว่ากล้องวงจรปิดวงจรปิดเสียแปดตัวเนี่ย
จริงมีครับนะเราเรามียืนยันได้ว่ามีมีแน่นอน
และนายเสียเนี่ยอยู่ห้องนายเสียที่เป็นเจ้าของตัวจริงห้องทำงานของเขาอะ ก็มีวงจรปิดแล้วข้างนอกจะไม่มีได้ไงถูกไหมแล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของ

เจ้าของตัวจริงคือนายเสียแล้วคืนนั้นน่ะ
ผมยืนยันว่ามีการล้างทำความสะอาดแล้ว
โดยที่มีการถึงบอกว่ากล้องเสียไง
แต่ถ้าเอาในเสียมาสอบเนี่ยนะครับผมว่ามันก็แตก
คือวันนี้มันอยู่ที่ว่าตำรวจจะสอบไม่สอบ

บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจะเอาโดรนใต้น้ำสแกน
ถามว่าสแกนหาอะไรจะสแกนหาอาวุธมีด

ตั้งแต่สะพานสังฮีไปจนถึงสะพานพระรามแปด

ใช่ค่ะบอกว่าคงจะใช้เวลาวันสองวัน
แล้วก็จะหาอาวุธมีดให้พบเลยนะ

คนที่ยังคงแข็งแกร่งในการเดินหน้า
เรื่องของคดีคุณแตงโมอยู่อีกนะฮะ